คุณผู้ชมยังจำกรณีที่รถบัสของคณะพยาบาลศาสตร์
เฉียวน้องนักศึกษาแพทย์สองท่านจำได้ไหม
ในมขค่ะในมหาวิทยาลัยขอนแก่น

แล้วก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสหนึ่งเนี่ยคลิปนี้ค่ะคุณผู้ชม
คืออุบัติเหตุเนี่ยก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะอยู่แล้วนะส่วนหนึ่งค่ะ
แต่ทีนี้ประเด็นที่ที่ฉันกำลังจะเล่าแล้วก็เป็นประเด็นใหม่งอกออกมาเนี่ยคือ
ประเด็นเรื่องของการเยียวยาน้องที่เสียชีวิต

คือมันมีประเด็นออกมาคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้นะคะที่สพเมืองขอนแก่นเนี่ย
คุณแม่ของน้องที่เสียชีวิตเนี่ยชื่อว่าคุณแม่นิตยารุ่งสถิตอายุ ห้าสิบห้า ปี
เป็นคุณแม่ของนางสาวอรุณภาวัฒนภาณิชย์หรือว่าน้องอาย
น้องอายุสิบเก้าปีเป็นนักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่สอง
แพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น

เมื่อวานเนี่ยคุณแม่เดินทางมาพร้อมกับครอบครัวแล้วก็ทนายความเพื่อเจรจากับตัวแทนของมหาวิทยาลัย
เรื่องของค่าเยียวยาความรับผิดชอบต่างๆว่าจะช่วยเหลืออย่างไรบ้างให้กับครอบครัว
ทีนี้ก่อนที่จะเล่ารายละเอียดชวนคุณผู้ชมคิดเล่นค่ะว่า
น้องคนหนึ่งเนี่ยที่เรียนคณะแพทยศาสตร์ ปีสองและอีกไม่กี่ปีน้องจะจบมาเป็นหมอ ปีสอง
ก็จะต้องทำงานไปจนถึงเกษียณอายุราชการคือ หกสิบ ปี น้องควรที่จะได้รับค่าเยียวยาเท่าไหร่คะ ครับ
คือลองนึกว่ารายได้รายได้ที่น้องจะทำได้ จน หกสิบ ปีเนี่ย คุณผู้ชมคิดว่าเท่าไหร่ ใช่ เท่าไหร่
คิดไว้ในใจก่อนคิดนอกใจก็ได้นะคะไลน์มาพูดคุยกับเราได้
ทีนี้หลังจากที่มีการเจรจากว่าสี่ชั่วโมงเนี่ยนะคะ
คุณแม่นิตยาคุณแม่ของน้องผู้เสียชีวิตเนี่ยออกมาเลยนะออกออกมาจากห้องเจรจา
มีการเปิดเผยกับผู้สื่อข่าว มีการเปิดเผยกับผู้สื่อ ข่าว ว่า ที่เขามีโอกาสไง
ตัวแทนมหาวิทยาลัยขอนแก่น ได้ให้ครอบครัวเป็นผู้ยื่นข้อเสนอ
ว่าต้องการให้ทางมหาวิทยาลัยช่วยเหลืออะไรบ้าง
ทีนี้คุณแม่ในฐานะแม่ของผู้เสียชีวิตก็เลยบอกไป
ก็คือชวนคุยพูดให้คิดนะคะว่าก็ลองคิดดูแล้วกัน
อยากให้คิดถึงว่าคนคนหนึ่งกำลังเป็นนักศึกษาแพทย์
แล้วอีกไม่กี่ปีกำลังจะจบคณะแพทยศาสตร์
พอจบมาแล้วก็ต้องทำหน้าที่แพทย์ ครับ
ทีนี้คุณแม่ก็เลยเสนอขอค่าเยียวยาทางมหาวิทยาลัยไป

คุณแม่ขอเงินเยียวยาไปเป็นเงิน หกสิบหก ล้านบาท
ถามว่า หกสิบหก ล้านบาทเนี่ยตั้งต้นมาจากอะไร มาจาก

คุณแม่บอกว่ากรณีถ้าเกิดว่าน้องเรียนจบเป็นแพทย์
ตั้งแต่อายุ ยี่สิบห้า ปีนะคะนับไปเลย ยี่สิบห้า
จนกระทั่งเกษียณอายุราชการคือหกสิบปี
น้องจะได้ค่าจ้างวันละประมาณ ห้าพัน บาท
นี่คือตัวเลขที่เอาไปคูณ
แล้วตกเบ็ดเสร็จมาเป็นเงินประมาณหกสิบหกล้านบาท
เงินจำนวนก้อนนี้แม่ยื่นเสนอไป
เป็นข้อเสนอกับทางมหาวิทยาลัยนะคะลองฟังคุณแม่หน่อยค่ะ แต่เมื่อเกิดขึ้นแล้ว
แล้วเนี่ยมันมีหลากหลายเรื่องราวมากที่มันเกิดในสังคมแล้ว
ก็ได้ยินกันเสมอว่า เสียใจนะต่อไปจะไม่ให้เกิดขึ้นอีก แต่ไม่เคยมีเคสไหนที่บอกว่าเราจะรับผิดชอบ ให้ดี
สุดให้ถึงที่สุดในสิ่งที่มขที่จะต้องรับผิดชอบเนี่ย มันเป็นสิ่งที่มันประเมินได้
เป็นประเมินเป็นตัวเลขได้ว่า หมอคนหนึ่งที่จบออกมาแล้วก็ได้งานทำแน่ๆเขาก็ต้อง
ใช้ทุนใช่ไหมได้เข้ารับราชการได้งานทำแน่ๆเนี่ยก็จะมีรายได้

เราอยู่กับความเป็นจริง เราอยู่กับความเป็นจริงค่ะ ครับ
ทีนี้มันมีประเด็นที่ทำให้คุณแม่รู้สึกแบบ เจ็บจี๊ดในใจอีก
คุณแม่เล่าให้เราฟังบอกว่า ตั้งแต่ลูกสาวคุณแม่เสียชีวิตนะคะ
มีเพียงคณะบดีคณะแพทยศาสตร์และเจ้าหน้าที่คณะพยาบาล
มาดูแลเอาใจใส่แต่ อธิการบดีอธิการบดีของมหาวิทยาลัยขอนแก่น

ไม่เคยเห็นหน้าเลย ไม่เคยเห็นหน้าเลย
เพียงเจ้าหน้าที่มาชี้แจงเรื่องของการเซ็นเอกสาร
โดยบอกว่าเป็นเอกสารที่ทางมหาวิทยาลัยจะเยียวยาเงินให้เท่าไหร่รู้ไหมคะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคุณแม่เสนอไปหกสิบหกล้าน แล้วทางมหาวิทยาลัยเสนอมา ใช่
เงินเยียวยาเท่าไหร่หนึ่งแสนสามหมื่นบาท
บาทโดยบอกว่าเงินจำนวนนี้จะโอนเข้าบัญชีให้กับคุณแม่แล้วก็พ่อคนละครึ่ง
แต่ผ่านไปสิบสองวันแล้วแม่บอกว่า สักแดงเดียวก็ยังไม่เข้าบัญชีเลย

ขณะเดียวกันค่ะคุณผู้ชมครอบครัวอยากได้ใบชนะสูตรพลิกศพจากนิติเวชมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ
เพื่อนำไปให้บริษัทประกันชีวิตเบิกเงินประกันของน้องอาย
ที่อากงอาม่าทำให้กับหลานสาวเนี่ยขอสามครั้งแล้วก็ยังไม่ได้
โดยได้รับคำตอบจากแพทย์นิติเวชบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการส่งชิ้นเนื้อไปตรวจพิสูจน์
ก็เลยงงว่าลูกสาวเนี่ยตายจากอุบัติเหตุมีภาพเห็นชัดเจนไม่ได้ป่วยเป็นโรคร้าย
หรือว่าติดเชื้ออะไรร้ายแรงทำไมต้องตรวจชิ้นเนื้อ
นี่เป็นสิ่งที่คุณแม่คลางแคลงใจเลยนะคะ
ส่วนเงินเยียวยาที่เสนอไป หกสิบหก ล้านบาทนั้น
เพราะฉะนั้นสามประเด็นหลักที่คุณแม่ติดใจ
หนึ่งเรื่องของผลการชนสูตรพลิกศพเพื่อจะเอาใบเนี้ยไปยื่นให้กับบริษัทประกันภัย ก็ยังไม่ได้นะคะ ครับ
ประเด็นที่สองเรื่องของเงินเยียวยาหกสิบหกล้านบาทที่เสนอไป
เดี๋ยวรอฟังวันที่สิบสองว่าที่สุดแล้วจะได้สักเท่าไหร่
ประเด็นที่สาม เงินเยียวยาจากมหาวิทยาลัยที่บอกว่าให้แสนสามอะ

คืออย่างไรก็ตามนะถ้า เกิดท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น ค่ะ ค่ะ
ฟังข่าวอยู่แล้วอยากจะชี้แจงก็ได้นะฮะ
เรียนเชิญคืออยากรู้เหมือนกันว่าเอ๊ะเงินเยียวยาแสนสามเนี่ยตั้งต้นมาจากอะไร ใช่
ใช่ค่ะแต่ว่าคุณแม่บอกว่ายังไม่เคยเจอหน้าอธิการบดีเลย
เรื่องเงินเยียวยาผมว่าก็เขาคงพิจารณากันเยอะ
แต่เรื่องเอกสารที่เขาจะต้องเอาไปใช้ต่อในการที่จะไปเรียกร้องค่าสินไหม
และประกันที่เขาทำนะอันนี้ถ้าให้ก่อนให้เขาไปเถอะ

ช่วยเขาหน่อยนะฮะด้านใดด้านหนึ่ง